มีผู้ชายคนนึงนะคะอายุสี่สิบหกแล้วอะค่ะ
แต่มีอาการทางจิตทางประสาทแล้วก็ไม่ยอมกินยารักษาอย่างต่อเนื่อง

แล้วชาวบ้านที่เขาไม่รู้เรื่องอะไรด้วยเดือดร้อนกันไปหมดเลยนะคะ
ผู้ชายคนนี้ถืออิโต้แล้วก็ไปไล่ฟันชาวบ้านที่อยู่แถวนั้นนะคะ
แล้วมีแม่กับเด็กทารกแค่สี่เดือนเขานอนอยู่ในเปรย์
โอ้โหเอาอีโต้เนี่ยไปไล่ฟันเขาจนเขาเจ็บสาหัสนะคะ
ก่อเหตุเสร็จก็หนีไปหนีไปกบดานอยู่นู้นบนเขา
นี่ดูที่เปรย์สิคะ เลือดเต็มเปรย์เลยอะค่ะ โอ้โห
ตอนนี้อยู่ระหว่างติดตามตัวชายคลุ้มคลั่งคนนี้อยู่นะคะ
ตำรวจสพนบัวแดงกับกู้ภัยก็ไปตรวจสอบค่ะ
ในหมู่บ้านปากห้วยเดือหมู่เจ็ดอำเภอหนองบัวแดงจังหวัดชายภูมิ
เหตุการณ์นี้เจ็บไปสามคนค่ะที่เกิดเหตุอยู่ที่แคร่หน้าบ้าน
แล้วก็เปรย์ด้วยที่เปรย์เนี่ยมีร่องรอยถูกมีดฟันจนฉีกขาด

คนเจ็บคือนางประคองจันทราอายุ๓๒
อิโต้ฟันที่หลังไปห้าแผลค่ะ
ที่หัวอีกสามแผลที่แขนซ้ายอีกสองแผล
แล้วเธออุ้มเด็กอายุสี่เดือนเด็กผู้ชายเอาไว้
นอนอยู่ในเปรย์ผ้าขาวม้าอันเนี้ยแล้วก็ถูกฟันเด็กก็โดนด้วยค่ะ
ครับ บาดเจ็บหนักเลยทั้งคู่นะคะ
กู้ภัยก็เลยต้องนำสองแม่ลูกที่บาดเจ็บส่งโรงพยาบาลหนองบัวแดงไปก่อนหน้านี้แล้วนะคะ
อาการสาหัสค่ะสาหัสถึงขั้นต้องส่งต่อไปที่โรงพยาบาลชายภูมิ
ตอนนี้ยังโคม่าอยู่นะคะยังต้องอยู่ในการดูแลของคุณหมออย่างใกล้ชิดนะคะ
น่าสงสารมากนอนอยู่ในเปรย์อยู่ดีอุ้มลูกอยู่ดี
เออมาคลุ้มคลั่งไล่ฟันแบบนี้ค่ะ อีกคนนึงก็เจ็บค่ะ ครับ
นายสงกรานปัดสติ ก็ถูกมีดฟันที่ซี่โครงนะคะ
ส่วนคนก่อเหตุชื่อว่านายวิญญาลาโสพันธ์อายุสี่สิบหก
นายวิญญามีอาการทางจิตทางประสาทคลุ้มคลั่งเพราะว่าไม่ได้กินยารักษาอย่างต่อเนื่อง
หลังก่อเหตุขับรถกระบะไปด้วยนะคะโอ้โหอันตรายมากนะคะ
ขับกระบะไม่ทราบหมายเลขทะเบียนหนีไปบนภูเขาอะค่ะ
ห่างจากหมู่บ้านไปสี่ห้ากิโลได้ จากการสอบถามนางสาวสุนารีนอูเถื่อนเพื่อนบ้านที่เขาอยู่ในเหตุการณ์
เขาเล่าให้ฟังว่าก่อนเกิดเหตุก็นั่งคุยอยู่กับนางประคองที่กำลังอุ้มลูกชายวัยสี่เดือน
แล้วก็ไกลเปรย์กล่อมกันอยู่อะค่ะที่เปรย์หน้าบ้าน
กำลังคุยกันอยู่ดีที่หน้าบ้านนายวินยูอายุสี่สิบหกคนก่อเหตุ
ลุ้มคลั่งเดินถืออีโต้มาแล้วตรงมาหานางประคองเลยนะคะ
จากนั้นก็เอาอีโต้กระหน่ำฟันนางประคองไปหลายครั้งมากจนต้องยกแขนซ้ายป้องกันตัว
แล้วก็พลัดตกลงมาจากแคร่ถูกนายวินยูเอาอิโต้ฟันซ้ำอีก
โอ้โหทั้งหัวทั้งหลังโดนฟันแบบแผลเวอะหวะเลยค่ะ
ถูกฟันจนนายประคองหมดสติไปเลยนะคะหลังจากนั้นเนี่ย
นายวินยูก็หันกลับมาเอามีดฟันลูกชายของนางประคอง
ที่หลับอยู่ในเปรย์เด็กผู้ชายสี่เดือนคุณผู้ชม
แล้วมีดอีโต้นะคะโดนเข้าที่หน้าโดนเข้าที่หัวของเด็ก
จนเด็กแบบช็อกหมดสติไปเลยแล้วเด็กอาการหนักมาก
หลังก่อเหตุเนี่ยนายวินยูก็ขึ้นรถกระบะหนีไป
ห่างจากหมู่บ้านไปสักห้ากิโลอย่างที่บอกอะค่ะ
หนูก็นั่งอยู่อูเปพุ่นล่ะ ค่ะ อ๋อเห็นเห็น เห็นทุกเหตุการณ์เลย
ค่ะ เพราะว่าคนพี่คลองเนี่ยเขาจับเสื้อหนูอยู่
อืม ก็เหมือนกับว่าเขาก็อยาก เขาว่าไงไหมเขาด่าอะไรพูดไหม
ไม่เขาพูดเขาเดินดิ่งเข้ามาบอกมึงมึงไหนไหนไหนไหน
พูดแค่นี้แหละค่ะ ค่ะ แล้วก็เงื้อมีดฟันเลย
แล้วก็มาแทะมาฟันพี่คองตรงนี้แหละค่ะยืนฟันตรงนี้แหละค่ะ อืม
ครั้งแรกน่ะที่เดินเข้ามายืนแล้วเด็กเนี่ยนอนอยู่นี่
เด็กนี่มาฟันทีหลังเนี่ยค่ะ ใช่ค่ะร่องรอยการโดนฟัน อันนี้ร่องรอยใช่ไหม
ส่วนอีกคนนึงที่บาดเจ็บนะคะนายสงกรานปัดสติถูกอิโต้ฟันที่ซี่โครงนี่
เขาเปิดแผลให้ดูเขาบอกว่าเขามีศักดิ์เป็นน้องเขยของคนก่อเหตุนะคะ
ก่อนที่นายวินยูจะมาก่อเหตุนี้ค่ะเอามีดปลายแหลมไล่แทงซี่โครงซ้ายของเขามาก่อนจนเขาเจ็บ
ชาวบ้านมาแย่งมีดออกจากมือในวินยูแล้วก็พาไปรักษาที่โรงพยาบาล
กันนะครับนัดกันเสียกันมื้อนี้แต่นี้เรา
บัดนี้เห็นมาแล้วบัดเห็นเพื่อนที่พาคนงานไป กู้มัน บัดนี้
นายสงกรานเนี่ยโดนไปก่อนเลย

ส่วนที่กำลังกับฝ่ายปกครองนะคะ
ก็กระจายกำลังปิดล้อมพื้นที่ที่คาดว่า

ก็จะต้องนำตัวมาดำเนินคดีให้ได้นะคะ อืมแล้วคลุ้มคลั่งแบบนี้ อืม
คนอื่นอันตรายกันไปหมดนะคะเดือดร้อนนะคะ